กรรมการการเลือกตั้งก็ได้เตือนผู้ที่ได้นำคลิปเพลงที่มีถ้อยคำไม่เหมาะสม
แล้วก็ชี้นำการออกเสียงประชามติมาเผยแพร่ซ้ำว่าอาจจะเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมาย
ว่าด้วยการออกเสียงประชามตินะครับ
ในขณะที่เวทีสัมมนาวิชาการในวาระครบรอบ สิบแปด ปี
สำนักงานกรกตได้มีการเสนอให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ส่งประเด็นคำถามพ่วงประชามติไปให้สารรัฐมนูล
วินิจฉัยว่าเป็นการโน้มน้าวประชาชนหรือไม่
โดยในเวทีสัมมนาวิชาการเหลียวประชามติสากลและประชามติไทย
ที่ได้จัดขึ้นในวันครบรอบ สิบแปด ปี
สถาปนาสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกต.
นักวิชาการก็มองนะครับว่าการออกเสียงประชามติของไทยครั้งนี้
มีข้อบกพร่องอย่างรุนแรงที่สุด
เพราะไม่บอกให้ชัดเจนว่าหากร่างรัฐมนูลไม่ผ่านประชามติแล้ว

ในขณะที่ถ้อยคำในกฎหมายประชามติก็มีคำที่คลุมเคลือ
พร้อมกับเรียกร้องให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ส่งประเด็นคำถามพ่วงประชามติให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความด้วย ถามว่าถามทำไมฮะ ท่านจะเห็น
ชอบหรือไม่ที่จะให้รัฐสภานะครับในบทเฉพาะการคือห้าปีแรกเนี่ยเป็นคนเลือกบุคคลผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีถามทำไม ถามเพื่ออะไรฮะปกติใครเลือกนายกสสเลือกนายกใช่ไหมฮะ
เอาละไม่ต้องมีประโยคว่าสวที่คสชเลือกหรอก
แค่ให้มันชัดว่าจริงๆแล้วคำถามคือเห็นด้วยหรือไม่ที่ให้สวในบทเฉพาะกาล

เพื่อให้การปฏิรูปตามยุทธศาสตร์ชาติเกิดความต่อเนื่อง

ผมว่าไม่ดีอะนะครับ
ผมว่าเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินลองส่งคำถามพ่วงไปให้ศาลรัฐธรรมนูญดูอีกอันก็ดีนะฮะ
ส่วนกรณีสารรัฐธรรมนูญได้รับเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินขอให้ตีความมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสองของพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
ขัดต่อรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวไว้พิจารณา นายสุประชัยสมเจริญประธานกกตย้ำนะครับ
ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของกรกต.
และไม่มีผลต่อการยกเลิกหรือว่าเลื่อนวันออกเสียงประชามติอย่างแน่นอน
ก็บอกหยาบคายได้อะไรได้ก็คุณก็ไปว่ากันเองแล้วจะสงบหรือไม่สงบก็เป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคง นะฮะ ขณะที่ความคืบหน้าการส่งคำชี้แจงเป็นเอกสารไปยังศาลรัฐธรรมนูญภายใน เจ็ด วัน
ทางกรกตก็จะประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ในสัปดาห์หน้า
ด้านสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.
อบหมายให้สำนักเลขาธิการวุฒิสภา
ส่งข้อมูลและเอกสารที่เป็นหลักการและเหตุผลของมาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง ส่วนนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.
คลิปเพลงที่มีเนื้อหาถ้อยคำหยาบคายและชี้นำการออกเสียงประชามติ
เผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียอยู่ในขณะนี้
แม้จะเป็นคลิปที่เผยแพร่ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน
ที่พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ
ร่างรัฐมนูลจะมีผลบังคับใช้และไม่มีความผิดตามกฎหมายประชามติ
แต่หากมีผู้ที่นำคลิปดังกล่าวไปเผยแพร่ซ้ำ
อาจจะเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายได้
พร้อมย้ำว่ามาตรา หกสิบเอ็ด วรรคสอง ยังมีความจำเป็นอยู่ครับ